ที่พัทธลุงเนี่ยแม่มันก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งอะนะ
อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของความผิดปกติที่ต้องไปหาคุณหมอนะครับ
มีชายหนุ่มคนนึงความจริงอายุสามสิบสองแล้วล่ะ
ก็ทางแม่เนี่ยเขาแจ้งตำรวจบอกว่าให้ช่วยมาคุมตัวลูกชายไปสงบสติอารมณ์หน่อย
เพราะอยู่ที่บ้านอลวาดทำลายข้าวของหมดเลยทำลายหิ้งตายายมโนราด้วย

แต่ทีนี้พอไปถึงที่คุมขังในห้องคุมขังของสพนะครับท่านผู้ชมครับ
สพทะเลน้อย ปรากฏว่าเขาผูกคอตายในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
กำลังเอาทงชาติลงเสาเชิญทงชาตินะครับ
แล้วกลับขึ้นมาบนโรงพักสังเกตห้องขังของนายวุฒิพงศ์วัยสามสิบสองปี
เห็นนายวุฒิพงศ์เนี่ยใช้เสื้อยืดผูกคอกับลูกกรงห้องขังอยู่ในท่านั่ง
ก็พยายามรีบวิ่งเข้าไปช่วยแต่แกะไม่ออกนะครับ
ต้องไปเอามีดมาตัดนะครับแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายช่วยไม่ทันเสียชีวิตนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายมีอาการป่วยทางจิตอยู่แล้ว
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้วกินยาก็ อาการ ดีขึ้นอีกนิดดิ
เคยไปทำงานก่อสร้างอยู่ที่นครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
นี่วันเกิดเหตุกลับมาบ้านที่พัทธลุงเพราะว่าต้องมารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ
ก่อนหน้านี้เคยถูกจับคดียาเสพติดแล้วทีนี้พอกลับมาบ้านทะเลาะกับแม่
เนื่องจากลูกไม่พอใจที่แม่ไปหาหมอทรงพื้นบ้านมา
คือต้องการให้หมอทรงมาทรงหิ้งตายายมโนราที่บ้าน
แม่บอกแม่อยากดูอาการป่วยของลูกชายว่าป่วยจากอะไร
แต่หมอทรงเขาไม่มาเขาบอกว่าลูกอะป่วยเองไม่เกี่ยวกับตายายมโนราหรอกพาไปหาหมอเถอะ
ทีนี้ลูกชายก็ไม่พอใจอลวาดทำลายข้าวของในบ้าน
ทำลายหิ้งตายายมโนราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบครัวเคารพนับถือด้วย
แม่ก็แจ้งตำรวจให้มาคุมตัวลูกชายไปโรงพักสงบสติอารมณ์
ตอนขับรถไปโรงพักลูกชายขี่จักรยานยนต์ตามแม่ไปนะฮะ
แจ้งว่าแม่เนี่ยทำร้ายร่างกายเขาทะเลาะกันอีกไปถึงโรงพัก
ตำรวจก็จับเข้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาแล้วก็ผูกคอตาย
ซึ่งก็ไปให้คนตรงมาตรงบนเตียงตาล่วง ซึ่งคนตรงก็ไม่มา เพราะว่าไม่จำเป็นอะไรได้เป็นนี่เนี่ย
ซึ่งก็โกรธก็โกรธก็มาทำลายเตียงอย่าก็โกรธคนรุ่ง
มาทำลายเตียงมันเตียงเนี้ยลายเตียงเนี้ย

เตียงตาล่วง ประเพณีเดือนเก้าทุกปีนะที่บ้านนั้นก็ยังมีตาล่วงกรุงเอา

ทีมข่าวก็ไปที่วัดทะเลน้อยควนขนุนที่พัทธลุงนะคะ
เพราะว่าญาตินำร่างของนายวุฒิพงศ์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่
ก็มีตำรวจสพทะเลน้อยมาร่วมพิธีและเป็นเจ้าภาพในการสวดคืนแรก
ญาติก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรทุกคนยังช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งประเด็นก่อนที่นายวุฒิพงศ์จะเสียชีวิตเขาไปทำลายสารโนราเนี่ยค่ะ
มันก็มีประเด็นการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้เคารพนับถือบูชาโนรากันนะคะ
ประเด็นนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านหลังนึง
อยู่ในตำบลทะเลน้อยที่บูชาโนรา
ที่นี่ยังมีการจัดพิธีไหว้ครูโนราทุกปีนะคะ
นางอินทุออนอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นร่างทรงของโนราบอกว่า
เชื่อว่าผู้ตายเสียชีวิตเพราะโนราโกรธมากและถูกอาฆาต
การทำลายสารโนราทำลายชะดาข้าวของของโนราที่อยู่บนหิ้งมันคือการลบหลู่ดูหมิ่นโนรา
อันนี้คือตามความเชื่อนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะก็จะถูกตักเตือน
บางคนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุบางคนก็เจอเรื่องร้ายไม่ค่อยถึงขั้นที่มีใครเสียชีวิต
บารมีหนุนนำทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จและมีโชคลาภค่ะ
แม่ว่าก็ถึงเวลาแล้วล่ะก็ไม่อภัยแล้วล่ะ
อย่างนั้นอะ บางทีลูกหลานปู่ย่าตายายก็อภัยนะ
แต่นี่เขาไปทำลายหมดเลยขาดสติ
ที่จริงไม่เคยมีนะ

เพราะว่าทำลายของเขาหมดเลย
นั่นน่ะ บ้านแม่นี่
บอกว่าคนภาคใต้เขาเคารพกันทุกคนล่ะค่ะ

มีใครกล้าลบหลู่ค่ะเพราะว่าในอดีตมีคนลบหลู่
แล้วมักจะมีการฝันว่าโนรามาเตือนให้ไปขอขมานะคะ
ลบหลู่จะมีภัย บางครั้งไม่ใช่ถึงกับตายหรอก
มีภัยอะนะลบหลู่แบบคำพูดหรืออะไรไม่นับถืออย่างนี้
ก็ให้อยู่เฉยเสียแต่ถ้าเราพูดออกไปบางทีเขาให้โทษไง
จากเราจะเจริญรุ่งเรืองเราก็มันก็ต่ำตกต่ำลงอย่างนี้
แต่ว่าส่วนมากถ้าเขาเตือนก็จะแบบให้เรารู้เหมือนเราฝัน
หรือว่ามีความรู้สึกขึ้นมาเองเหมือนเป็นเซนต์
อันนี้ก็เป็นในมุมความเชื่อนะคะ